ชื่อของเบ้นท่ากระดานเนี่ยจากที่หลายคนไม่รู้จักตอนนี้อาจจะรู้จักแล้วก็ได้
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำหรือว่าประวัติที่เขามีเนี่ยโอ้โหมันโหดเยี่ยมจริง
ล่าสุดไปชนบุรีหายออกจากบ้านนะแม่ตามหาก็ไม่เจอนะคะ
อยู่ไปโผล่ชนบุรีไปกับเพื่อนยี่สิบกว่าคนไปวัดจะไปจองพระเครื่อง
ไม่รู้จองพระเครื่องอีท่าไหนเอามีดกระหน่ำแทงเพื่อนตายคาวัดค่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตเซ็นเซอร์นี่เป็นคลิปที่แบบ
ชาวบ้านเขาเห็นแล้วก็ถ่ายมือถือเอาไว้แล้วนั่นน่ะ
ที่โดนนั่นน่ะแทงอยู่นั่นน่ะผู้หญิงนะคะ
คนก่อเหตุคือเบ้นท่ากระดานนะคะ
ชื่อจริงคืออนุสรสายพินอายุสามสิบปีกำลังนั่งคือ
ถ้าฟังจากคนที่เขาถ่ายคลิปแล้วเขาพูดอะคือเอามีดปาดคอแล้วก็เนี่ยค่ะ
หน่ำแทงแทงแทงแทงแทงผู้หญิงจนเขาตายอยู่ตรงนั้นเลย
หลังก่อเหตุเสร็จเบ้นไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็สารภาพเล่าให้ฟังเลยบอกว่าอ๋อ ผมมากับเพื่อนยี่สิบคน
คนที่นั่นถอดเสื้อแล้วก็นั่งอยู่เห็นไหมคะนั่นน่ะเบ้นท่ากระดาน
บอกผมมากับเพื่อนยี่สิบคนนั่งกระบะมาจากหัวลำโพงมาที่วัด
มาจองพระเครื่องทีเนี้ยพอจองเสร็จแล้วเนี่ย
มาสืบคดีเรื่องปอบ และเพื่อนผู้หญิงที่ถูกแทงตายนั่นน่ะ
เป็นปอบที่ฆ่าคนมาแล้วหลายราย
วิสามันฆาตกรรมด้วยการเอามีดแทงเข้าไปที่คอหน้าอกแล้วก็ตัวค่ะ
อุ้ยตายแล้ว จับไม่ได้มันให้ให้ให้ตัวมันมันจับไม่ได้ต้อง ต้องให้ต้องเราต้อง
คุณผู้ชมจะสังเกตนะสีหน้าเขาคือเรียบเฉยนะ

ว่าแบบมันแฝงเราต้องแฝงตัวเข้าไป
มันเป็นปอบมันหายตัวได้แบบนั้นน่ะนะคะ
เรื่องต้นตอนแรกเจ้าหน้าที่ยังไม่รู้ว่าผู้ตายคือใคร
ก็นำร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
เพื่อพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลก่อนนะคะ
โดยในทางคดีเนี่ยพันธบรวจเอกศักดิ์ชัยสุวรรณกูล
ผู้กำกับการสพศรีราชาบอกว่า
ท่ากระดานถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เตรียมสั่งให้อายการสั่งฟ้องได้ทันที
เพราะว่าพยานหลักฐานคือมันชัดเจนแล้วก็แน่นหนาจริง
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่า
มีในหน้าจ้างให้กลุ่มของในเบ้นกับเพื่อนรวมยี่สิบคนเนี่ย

ก็คือมีรถไปรับที่หัวลำโพงแล้วมาส่งที่วัดนี้

พอเกิดเรื่องในกลุ่มคนที่เหลือเขาแยกย้ายหนีหายกันไปนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทราบชื่อผู้ตายแล้วนะคะ
ชื่อนางสาวสุวรรณาพรมสูตรอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

กลับไปบำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนา
หลายคนสงสัยว่าเบ้นหลอนอะไร
โดนตัวไหนมามันเกิดอะไรขึ้นที่อยู่
คิดว่าเพื่อนเป็นปอบแล้วก็วิสามันฆาตกรรมฆ่าเพื่อนไปแบบนั้น
เนี่ยไม่ได้เพิ่งหลอนนะคะ

หลอนมาตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้วค่ะ
เพราะว่าตรวจสอบประวัติไปเบ้นเพิ่งพ้นคุกมาเมื่อต้นปีที่แล้วนี้เอง
เพราะเบ้นไปฆ่าปาดคอเด็กผู้หญิงห้าขวบ
สาม กันยายน ปี
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อ ห้าปีก่อนหกปีก่อนอะ
นี่คือเบ้นท่ากระดานคนเดิมคนเดียวกันเลยค่ะ

ฆ่าเด็กผู้หญิงฆ่าปาดคอเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบ

ต้นปีที่แล้วค่ะเบ้นติดอยู่สี่ปีกว่า

พ้นโทษต้นปีหกห้าได้รับอภัยโทษ

เรื่องของเรื่องคือมีคนไปเจอศพเด็กผู้หญิงคนนึงวัยห้าขวบ
ถูกยัดอยู่ในถุงปุ๋ยสีเขียวในบ่อเกลอะร้าง
พื้นที่ตำบลท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรี

หลังเจอศพได้สองวันตำรวจจับตัวเบ้นได้
เบ้นเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้กับจุดพบศพ

ผมเป็นคนฆ่าเด็กเอง

บอกว่าสายวันที่สามเขานอนอยู่ในบ้าน

แล้วก็วิ่งแล้วกระโดดข้ามที่ขาของเบ้น

ก็เลยลุกขึ้นไปหยิบมีดทำครัววิ่งไล่เด็ก เด็กก็วิ่งหนีแล้วสุดท้ายไปจนมุมในห้องครัว เบนเอามีดปาดคอเด็กจนเสียชีวิต แผลยาวแปดเซนติเมตร แล้วก็ไปเอาถุงปุ๋ยสี

ไปทิ้งอำพรางที่บ่อเกลอะร้างปิดฝาเอาไว้

ผ้าคีริ้วมาเช็ดคราบเลือดแล้วก็เอาไปซักตาก

ให้เหตุผลในการสังหารเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า
มียักษ์ทศกัณฐ์ลงมาสั่งให้ฆ่าปีศาจในร่างเด็ก
เบ้นก็เลยฆ่าปาดคอน้อง
คือบุคคลอันตรายนะถ้าฟังจากเรื่องแบบนี้แล้ว

ซึ่งตำรวจจับตัวเบ้นไปในวันที่ห้ากันยายนปีหก

เราได้คุยกับแม่ของเบนด้วย
ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเจอคุณแม่ แม่พาไปดูบ่อเกรอะจุดที่เบ้นเคยเอาศพน้องผู้หญิงไปหมกเอาไว้ค่ะ

ตั้งแต่พ้นโทษมาเนี่ยช่วงปีใหม่เบ้นหายตัวไป

แม่มาเห็นข่าวแม่ช็อกมาก
ว่าลูกแม่ไปโผล่อยู่ชนบุรีได้ยังไง

ติดคุกในคดีฆ่าเด็กหญิงวัยห้าขวบ
เนี่ย ติดอยู่สี่ปีกว่า
แต่ครอบครัวก็พยายามทำเรื่องขอให้พาเบ้นไปรักษาอาการป่วย

เลยถูกปล่อยตัวออกมาช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือต้นปีที่แล้ว
เวลาที่ติดอยู่ในคุกคือสี่ปีกว่าเท่านั้น
แต่ออกมาอันนี้ไม่แน่ใจว่าพอทำเรื่องที่จะให้ไปรักษาบำบัดอาการป่วยแล้วเนี่ยได้มีการรักษาหรือเปล่า
เพราะแม่บอกว่าพอออกมาก็มาอยู่ที่บ้านนะคะ
จนสองสามเดือนปีใหม่เบ้นหายตัวไปติดต่อไม่ได้แล้วก็มาเกาะเหตุแบบนี้
แม่บอกว่าแม่ไม่รู้จักคนตายแม่ไม่รู้ว่าเบ้นไปโผล่ชนบุรีได้ยังไง
ตอนนี้กำลังให้ลูกสาว พยายามติดต่อญาติของผู้ตายไปแสดงความเสียใจ
แล้วก็ให้เบ้นรับโทษตามกฎหมาย
ไปกับพวก นี่พวกแต่ว่าเขาเกิดคดีพวกหนี้ เออ ต่อของศาลเขา เออไอ้เบนก็ลงมาติดคุกกับช่างมันเถอะอยู่นะก็ นี่หมดเลย อืม ครับ ด้านนายกอบตนะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เบนซ์พ้นโทษกลับมาอยู่บ้านได้ช่วงสักประมาณก่อนปีใหม่อะค่ะ
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเขาบอกหลับไม่ลงภาวะกันทุกหลังเลย
เพราะรู้ว่าเบ้นมีอาการแบบนี้คือหลอนแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเอง
ไม่ได้ แล้วพอมารู้ว่าช่วงก่อนปีใหม่เบ้นหายตัวไปโอ้โหเขาบอกขนหัวลุกกันทั้งซอยทั้งหมู่บ้านนะคะ
ชาวบ้านไม่ได้เบาใจเลยนะว่าเบ้นหายไปไหนเพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะเดินเจอเบ้น
อืมเกิดเดินเดินอยู่ป๊ะเอ้าเบ้น กลัวว่าจะถูกทำร้ายซึ่งหน้า
จนมาทั้งรู้ข่าวว่าเบ้นไปโผล่ที่ชนบุรีแล้วไปฆ่าคนตายอีกแล้ว
ชาวบ้านก็มีความหวาดผวา ซึ่งกลัวในเบ้นจะมาทำร้าย
เพราะทุกคนรู้ว่าในเบ้นไม่สามารถคุมอารมณ์
ซึ่งเป็นคนสติฟันเฟือน ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ได้เห็นข่าวกันทุกคนก็ มีการสาปแช่ง
ว่าไม่สมควร อยู่เป็น ให้ให้เกิดอ่า
ความไม่ปลอดภัยกับผู้อื่น ก็มีการสาปแช่งให้ในเบนซ์เนี่ย
ติดคุก ไม่มีวันออกบ้างหรือให้ มีโทษประหารบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ครับ เราได้คุยกับพ่อของเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบ
ที่ถูกเบ้นฆ่าเมื่อห้าปีก่อนด้วยค่ะ อ่า
คุณพ่อบอกว่าไงไหมคะผมก็ช็อกนะ คือข่าวนี้ก็ว่าช็อกแล้ว
แต่ผมช็อกมากกว่าที่ทำไมเบ้นได้ออกมาเร็วจัง อืม
ฆ่าลูกผมตายเนี่ยติดแค่สี่ปีเองเหรอ
ผมอยากให้เขาถูกจำคุกตลอดชีวิตเพราะถ้าปล่อยตัวออกมาก็เป็นอันตราย
กับชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่อง ถามว่าตอนที่เบ้นกลับมาอยู่ที่บ้าน
ก็เป็นคนบ้านเดียวกันเนาะที่แบบทับกระดานอะ
ก็ไม่ได้เจอกันหรอกจนมาเบ้นหายตัวไปแล้วมาก่อเหตุอีกแบบนี้
ทีนี้คอมเมนต์ทวงถามมันขึ้นมาเยอะมาก
ประเด็นเดียวกันกับที่พี่อุ๋ยสงสัยคือหนึ่งฆ่าคนตายนี่ติดคุกน้อยขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วสองป่วยทางจิตขนาดนี้ทำไมถึงปล่อยออกมาอยู่กับสังคมได้
ทำไมไม่เข้าสู่กระบวนการบำบัดหรือว่าถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ย
จะต้องอยู่ในโรงพยาบาลแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
คือถ้าดูตามโทษของถ้าฆ่าคนตายหรือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ค่ะ มันก็สิบห้าถึงยี่สิบปี ใช่ไหม ใช่ค่ะ
อาจจะสารภาพหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่จะลดโทษมันต้องไปดูว่าได้
ได้รับคือติดจริงกันเท่าไหร่ในโทษที่ติดจริงใช่ไหม
แต่คำถามก็คือว่าในเมื่อวันนั้นที่ในเบ้นก่อเหตุกับเด็กอายุห้าขวบ
ค่ะ แล้วอ้างต่างนานาซึ่งมันบ่งบอกถึงเรื่องของสภาพจิตใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ นี่ไงคะ ไม่ได้รับการบำบัดเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนอยู่ในคุกนี่แสดงว่าโหนี่เป็นนักโทษชั้นดีมากนะ

คือติดแค่สี่ปีกว่านะฆ่าคนตายแล้วได้ออกมาแล้ว
ออกมาในสภาพที่ยังไม่ผ่านการบำบัดด้วย
ใช่ค่ะแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านไม่ได้เข้าสู่กระบวนการด้วย
ที่บ้านเองก็แม่ก็บอกนี่ว่าจะพาไปบำบัดอยู่เอ้าหายไปไหนก็ไม่รู้

แล้วไปฆ่าคนตายอีกเนี่ย อืม

โอ้โหนี่ไง นี่เรื่องใหญ่นะคะ

แล้วโดยที่ยังไม่ได้มีการบำบัดว่าเขาหายจากอาการป่วยหรือยังอีก